ทำรอไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมาทักทายคุณผู้ชม
รายงานสภาพอากาศก่อนจ้าเดี๋ยวกลับไปนะจ๊ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้ว
วันนี้ สิบสี่ เมษายนวันครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ช่วงเวลาดีๆแบบนี้
หยุดอยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหนเพราะว่าหลายพื้นที่ฝนตกนะคะ
ฝนฟ้าขนองลมพัดแรงอย่างที่ได้ชมภาพกันไปโอ้อันตรายน่ากลัวจริง
วันนี้บางพื้นที่ยังคงจะต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้อยู่รุนแรงบ้างเบาบ้างแล้วแต่พื้นที่
มาดูกันหน่อยแล้วกันว่าจุดไหนพื้นที่ใดจะได้รับผลกระทบกันบ้างนะคะข้อมูลจากแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาจะทำให้เราเห็น
พื้นที่ที่จะมีฝนปกคลุมอยู่บางพื้นที่เช่นบริเวณแถบภาคเหนือนะคะ
จะมีพื้นที่สีเขียวแบบนี้เกาะกลุ่มกันอยู่บริเวณจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็มีภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้นะคะ
สาเหตุก็แน่นอนล่ะค่ะว่าตัวแอลเนี่ยคือพื้นที่ร้อน
แม้จะไม่ปกคลุมประเทศไทยก็ตามเนี่ยนะคะแต่ว่ารังสีของมันเนี่ยค่ะ
ก็ทำให้พื้นที่ดังกล่าวร้อนประกอบกับว่ามีมวลอากาศเย็นนะคะ
แผ่ลงมาปกคลุมทำให้เกิดลมตีขึ้นมาปะทะกันเลยเกิดเป็นฝน
วันนี้ค่ะจะมีโอกาสเกิดฝนในแถบทางตะวันตกของประเทศนะคะ
อีสานจะเบาลงแล้วแต่ว่าแถบภาคใต้ทั้งแถบนะคะ
ภาคตะวันตกรวมไปถึงยาวขึ้นไปถึงเชียงใหม่แม่ห้องศรเชียงรายลำปางแพร่น่าน
รวมไปถึงภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร
วันนี้ก็เตรียมรับมือกับพายุฝนฟ้าขนอง
ไม่ได้หนักอย่างที่ได้ดูภาพกันไปทุกพื้นที่นะคุณผู้ชม

วันนี้จะมีพื้นที่ไหนบ้างเรามาดูข้อมูลภาพรวมการคาดการณ์ประจำวันกันนะคะ
เหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
มีลูกเห็บตกแล้วก็ลมกระโชกแรงค่ะ
ส่วนภาคอีสานวันนี้เบาหน่อยตกประมาณร้อยละสิบของพื้นที่แถบจังหวัดชัยภูมิ
นครราชศรีมาและสุรินทร์วันนี้ภาคกลางครองพื้นที่ได้รับฝนฟ้าคะนองหลายๆจังหวัด
เฉพาะตอนกลางของประเทศรวมถึงกรุงเทพด้วยนะคะส่วนภาคตะวันออกมีสี่จังหวัดค่ะ
ที่จะได้รับผลกระทบก็คือชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะคะ
สำหรับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองแถบแถบภาคใต้ตอนบนไล่ลงไปถึงนครศรีธรรมราช
ส่วนฝั่งอันดามันนั้นนะคะจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่
แถบระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังและกรุงเทพมหานครก็มีโอกาสเกิดฝนได้วันนี้ร้อยละสามสิบของพื้นที่
ลมแรงนะคะบางพื้นที่อาจจะมีไฟฟ้าดับได้นะคะรวมถึงเรื่องของการสัญจรบนท้องถนน
เพิ่มความระมัดระวังหรือทางที่ดีอยู่บ้านนะคะ
ใช้เวลาวันครอบครัวให้มีความสุขแต่อย่าลืมกินร้อนช้อนฉันห่างกันด้วยนะคะ
เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวดิฉันไปดูสมาชิกในครอบครัวก่อน
ดูเหมือนว่าน่าจะอาหารพร้อมแล้วสวัสดีค่ะ